เอาตังค์ไปพี่ไม่กินหมูหรอกแต่พี่จะเอาตังค์ให้ดอมไปซื้อ

ตาลุกวาวแม่ค้าแซ่บมือสับหมูเอวสุดพลิ้ว
พลิ้วพลิ้วพลิ้วพลิ้วพลิ้ว แต่เก็บตังค์ทำไมอะ

ไม่ตัดสินใจ คือพี่ไม่กินแต่ว่าก็อยากให้ดอมไปซื้อนะครับ

ไปดูลีลาก่อนไปดูลีลาก่อนปุ้ยไปดูลีลาก่อน
ได้ได้ค่ะ Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình tình tình toan toan tình toan tình mình tình tan tan tan.

คือมันเป็นคิวมันลันมาที่ผมเดี๋ยวจะหาว่าผมเลือกอ่านข่าวแบบนี้
จริงยัดเงินยัดเงินโปรดิวเซอร์
พี่เบิร์ตไปบอกขอข่าวนี้ผมขอข่าวนี้
ใช่ โอ้ยไปยังไงต่อ

ชิ้นเบอร์เลอร์เลยใช่ซี่โครงเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวถอนหายใจก่อนตลาดสดหนองบัวใหม่คุณผู้ชมทีมข่าวทีมข่าวไปโอ้โหไม่ตามพี่
แต่ว่าคือแขนไม่ได้ใหญ่แต่ว่าโอ้โหถ้าสับนี่
นะครับนางสาวพันทิพย์สะสมอายุสามสิบเอ็ดปี

เธอเล่าบอกว่าเดิมน่ะขายหมูกันมาตลอดทั้งครอบครัว
เปิดเองเลยเปิดเองแล้วขอโทษครับปังเปิดเองแล้วปังสวยจัง
มีสามสาขาพี่ดูบท
เพราะว่าเธอเป็นคนชอบเล่นโซเชียลมีเดีย
ช่วงไหนไม่มีลูกค้าก็อัดคลิปเต้นแก้เหงา
ลงวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิปนะโอ้ยคนติดตามชื่นชอบ
เพิ่มยอดขายนอกจากนี้คุณตุ๊กตายังโชว์สเต็ปการเต้นโชว์ให้นักข่าวดูด้วย
ไอ้ข่าวแบบนี้ไม่พาพี่ไปด้วย

ไม่พี่เอาลงพื้นที่ทำข่าวต้องทำได้ทุกข่าวคนเรา

ตลาดสามสาขาบอกให้น้องเขาหน่อย
ตลาดสดหนองบัวหนึ่งตลาดสดหนองบัวสองแล้วก็ตลาดแก่งเซียน

จริงป่ะ แต่ดูแล้วไม่ชอบไม่ชอบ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
ทำไมพี่ต้อง ตาพี่อะ
ทำไมอะ ตาพี่เป็นไรเหรอ ตาพี่เป็นไรเหรอ ตาแข็งอย่างนั้นนะ
ตาพี่เป็นไรเหรอไม่ได้เป็นอะไรเลยตาผม